ไปดูเรื่องของที่น้ำแข็งโปรยไว้เมื่อกี้นี้ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
จับตามานานแล้วแกะรอยมานานแล้ว
วันนี้สบโอกาสติดไฟแดงใช่ไหม ค่ะ
ฏิบัติการมาตรงนี้ซะเลย สี่แยกบัดดี้นะครับ ก่อนที่จะ
มุ่งหน้า ก่อนที่จะมุ่งหน้าตลาดพันลวี มุ่งหน้า ไปที่บิ๊ก
นะครับจากตัวเมืองนะครับ สงสัยจะเป็นการจับ ยาบ้า
เมื่อสักครู่เสียงปืนเสียงอะไรสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ

เป็นปฏิบัติการของชุดปราบปรามยาเสพติดเขาสนที่กำลังกับชุดสืบสวนสภเมืองร้อยเอ็ด
สกัดจับรถเก๋งของแก๊งค้ายาเสพติดครับ
จับกันกลางสามแยกไฟแดงนี่แหละ
ถนนปัธมานนท์ครับตัดกับถนนสายบายพาสตัดใหม่
ตะบนเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยนั่งมาในรถกันสามคนนะชายสองหญิงหนึ่ง
ตอนแรกไม่มีใครยอมออกมาจากรถนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมปิดล้อมกดดันอยู่แบบนี้
จนสุดท้ายผู้ต้องหาทั้งหมดยอมมอบตัวแต่โดยดีฮะ
ไปตรวจค้นในรถเป็นแสน
ครับเจอยาบ้าแสนเม็ด ครับ แสนเม็ดถ้วนเลยซุกซ่อนอยู่ที่เนี่ย โอ้โฮ
ที่พักเท้าเบาะหลังเนี่ยนี่ตรงนี้นี่นี่นี่นะครับ

แล้วก็เก็บไว้ที่ห้องพักในเขตเมืองร้อยเอ็ดก่อน
เพื่อรอส่งมอบให้กับเครือข่ายแต่มาถูกจับตอนนี้แหละฮะ
ตำรวจระบุว่าติดตามพฤติกรรมของแก๊งนี้มานานแล้ว
ถือเป็นผู้ค้ารายใหญ่ในจังหวัดเลยนะ
จนมาสบโอกาสจอดรถติดไฟแดงไม่มีอะไรเหมาะกว่านี้อีกแล้ว
จึงเปิดปฏิบัติการครับจู่โจมเข้าปิดล้อม
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะสอบสวนขยายผลนะครับ

แล้วก็จะจับกลุ่มตัวผู้ร่วมขบวนการให้ได้อีกครับคุณผู้ชม ครับ